ส่วนคดีนี้ก็มีความคืบหน้าคดีเสียขายหมู
เสียชีวิตอะโอ้โหเหตุการณ์นี้อุกอาจมากครับ

คือตอนนั้นเขาทะเลาะกันเรื่องการขอดูเอกสารนะครับ
เพราะว่าสงสัยว่าหมูเนี่ยนะครับมีการเคลื่อนย้าย
ข้ามพื้นที่อย่างไม่ถูกต้องครับ
ทีละโลสองโล

กี่เดือนกันพี่ชั่งน้ำหนักให้ผมทีถ้าถึงกันผม
พี่ ไม่ไม่ถ้าเป็นการผมยอมพูดกัน
ก็ผมยอมรับไง

พี่ก็ต้องทำขยายพี่ต้องมีแหล่ง

ดิมา มีไหมหลักฐาน หลักฐานไม่มีแล้ว
นี่แหละตอนเถียงกัน โอ้

ที่มาตรวจนะครับคือ

ชี้แจง แต่ว่าเนี่ยก็เอาข้อ ครับ
กฎหมายมาโอ้โห คือเขา

กันเอาข้อกฎหมายมาต่อสู้กัน

เป็นคลิปเหตุการณ์ที่นายสลาวุฒิประจวงอายุห้าสิบปี

ซึ่งท่านเป็นหัวหน้าด่านกักสัตว์เพชรบูรณ์เนี่ย
เข้ามาตรวจสอบเนื้อหมูในห้องเย็นของนาย

เสียนุอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ
อยู่ที่อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
เจอเนื้อหมูเพียบเลยคุณผู้ชมเสียนุบอกว่า
ไอ้เนื้อหมูพวกนี้ผมซื้อมาจากนครปฐม

นายสลาวุฒิก็ถามหาอ้าวไม่เป็นไรเสีย
ถ้าเสียบอกว่าซื้อมาจากนครปฐม

อย่างนั้นผมขอดูใบขนย้ายข้ามเขต
โตเถียงกันนะดิคราวนี้โตเถียงกัน
คือเสียนุก็ไม่มีหลักฐานนะครับ

อย่างนั้นผมเปรียบเทียบปรับเสียนะ

แต่ระหว่างเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเนื้อหมูปรากฏว่าเสียนุครับ

ยิงหัวหน้าสลาวุฒิห้านัดนะดอมเข้าตรงไหนบ้างอะ
ลำตัวแขนขากันไกลอย่างเงี้ย เออเสียชีวิตสิครับในที่เกิดเหตุเลย โอ้โห
ส่วนนายพงพันธาศรีสุวรรณอายุห้าสิบปีนะครับเจ้าหน้าที่ที่ไปร่วมตรวจสอบกระสุนถากเอวไป
ได้รับบาดเจ็บนะเจ้าหน้าที่เขาพาส่งโรงพยาบาล
ขณะที่เสียนุก็ไม่ได้หนีถือปืนรอตำรวจสพบ้านกลางนะครับ
ให้มาจับตัวพร้อมกับปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรที่เขาใช้ก่อเหตุอืม
พนักงานสอบสวนสพบ้านกลางครับแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติราชการแล้วก็มีความผิดตามพรบปืน
โดยจะนำตัวเสียนุนะครับส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดลมศักดิ์นะครับ
แล้วก็คัดค้างการประกันตัวเพราะว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจ
ซึ่งกระทำต่อนะครับเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
ขณะที่นายบุญยกฤษปิ่นประสงค์ท่านรองอธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับ
ก็นำกำลังเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์เลยเข้าตรวจสอบ
ไปตรวจสอบห้องเย็นสันติชาติหรือเขาเรียกกัน
ห้องเย็นตีขายหมูอ่าเจอนะครับชิ้นส่วนแล้วก็ซากหมู
มีเอกสารแสดงครบถ้วนนะครับไม่พบเนื้อหมูผิดกฎหมาย
นอกจากนี้ท่านรองอธิบดีไหนไปแล้วท่านก็สั่งการครับ
สั่งการให้เจ้าหน้าที่นะครับตรวจเข้มนะ

เริ่มตั้งแต่ สิบสอง นะครับตุลาคมถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้
เพื่อกวาดล้างห้องเย็นที่ลักลอบ
นำหมูเถื่อนเข้ามาขายในพื้นที่และจะได้ประสานนะครับ
ทหารตำรวจขอให้ร่วมตรวจสอบเพื่อป้องกันเหตุรุนแรงด้วยนะครับไม่ใช่เข้าไปตรวจเข้าไปตรวจโดนยิงตายแบบนี้อีกนะครับท่านอธิบดีบอกว่าท่านรองอธิบดีบอกว่าขอทหารตำรวจร่วมด้วยครับ